หาดใหญ่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ตกใจ
เพราะว่าจู่มีชายมาอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วมาสไลด์หนอนโชว์มาสำเร็จความไคร้โชว์
เจ้าของบ้านเองก็ตกใจทำอะไรไม่ ถูกอะค่ะอ่าฮะ
รีบคว้าโทรศัพท์มือถือแล้วถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ขนาดปิดประตูไว้แต่ประตูมันยังแง้มอยู่ไงคุณ
แล้วดูสิมาชี้คราบอะไรเนี่ยค่ะ
ร่องรอยที่เขาทิ้งไว้ตำรวจก็มาดูเนี่ยนะคะ

เป็นนาทีที่ผู้ชายเขาไปยืนช่วยตัวเองอยู่หน้าประตูบ้านของผู้หญิง
แล้วเจ้าของบ้านผู้หญิงก็ถ่ายคลิปเอาไว้
จุดตรงนี้ค่ะคือถนนนิพัฒน์สงเคราะห์สาม
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ดูสิรีบแจ้งตำรวจสพหาดใหญ่เลย
ตำรวจก็รีบมาค่ะมีตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่มาตรวจสอบ
แล้วที่เธอกลัวเพราะอะไรรู้ไหม
บ้านนี้มีผู้หญิงอยู่กันสามคนนะคุณสืบสกุล

แล้วก็เห็นคราบร่องรอยหลักฐานที่ทิ้งอยู่หน้าประตูบ้าน
ส่วนตัวคนก่อเหตุหนีไปแล้วค่ะ
แต่เธอก็มีหลักฐานคือคลิปนี้ที่เธอถ่ายเอาไว้ได้
ก็เอาคลิปนี้ให้ตำรวจตรวจสอบ
แล้วตำรวจก็จะไปแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ
หาซิว่าผู้ชายคนไหนมาสไลด์หนอนอยู่หน้าบ้านนี้
จากการสอบสวนนางกัลยายวงเงินอายุ สี่สิบสี่ ปีที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังนะตอนนั้นอยู่กับหลานสาวสองคน
แล้วผู้ชายอายุประมาณนักสามสิบปี

จำทะเบียนไม่ได้ด้วยจอดที่หน้าบ้าน
แล้วผู้ชายคนนั้นเดินมาที่ประตู
พูดแบบนี้ลูกสาวบ้านนี้สวยทั้งนั้นเลย
หลังจากนั้นไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรต่อค่ะ
จัดการเลยลงมือช่วยตัวเอง
แล้วไม่ใช่แค่ภาพมาอย่างเดียวเสียงก็มาด้วย
คือจนผู้ชายคนนั้นสำเร็จความไคร่ค่ะ
แล้วพอเสร็จกิจเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะ

คนที่บ้านก็บอกว่าผู้ชายคนนี้คนเดิมเลย
เคยมาก่อเหตุแบบนี้แล้วเหมือนกัน
แต่ไอ้รอบที่แล้วนะเมื่อสองเดือนก่อน
ที่บ้านนี้เขายังไม่ได้แจ้งกับตำรวจ
จนมารอบนี้มาก่อเหตุรอบสองบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ไงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปไม่แจ้งตำรวจ

เพราะว่าตัวเธอแล้วก็หลานสาวอีกสองคน
อยู่กันเป็นแค่ผู้หญิงสามคน
ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุไม่ดีนะคะ

แล้วก็พร้อมที่จะจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ

ให้แก่บ้านที่มีลูกสาวสวยบ้านนี้ด้วยนะครับ